สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
แว่นดีๆที่ร้านตอนนี้มีโปรดีๆเช่นเดียวกัน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยังไม่พอค่ะ
ถ้าคุณเดินเข้ามาในร้านตอนนี้แถมเครื่องล้างแว่นไปด้วย
โปรดีขนาดนี้วันสายตาโลกไงคะ
แต่ช่วงนี้การที่จะมาร้านดาววิพาการแว่น
ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนหน่อยนะคะ
เพราะฝนเนี่ย รำคาญจิตใจมากเลยมาได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ก็ลมหนาวจากจีนพูดถึงลมหนาวจะหนาวเลยเหรอ
ยังค่ะลมหนาวจากจีนเขาพัดให้ร่องฝนย้อยลงมา
และภาคใต้ตอนบนค่ะ
ลักษณะแบบนี้ฝนเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องและแถมมีลมมรสุมฝนประจำฤดูพัดพาความชื้นเข้ามาเป็นฝนในพื้นที่อีก
เห็นไหมคะฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าแบบนี้เลยจุดที่เป็นร่องฝนเลยเห็นไหมคะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน
ฝนมีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะหลังจากนั้นหายไปแวบหายไป
ไม่ได้หมายความว่าฟ้าเปิดนะคะฟ้าครึ้มเพราะรอปัจจัยอื่นที่ทำให้ฝนกลับมาอีกครั้ง
ส่วนคลื่นทะเลอันดามันจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
แตกต่างจากอ่าวไทยนะคะอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
แต่พูดแบบนี้ไปก็ไม่ใช่ไปขี่เจสสกีออกไปแบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ให้ติดตามการประกาศของพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะช่วงนี้ฝนเยอะอากาศไม่ร้อนจัดค่ะ
และแถมภาคอีสานพอมีลมหนาวมาอีสานเจอก่อนไงคะอีสานก็คือตรงนี้นะคะ

ช่วงนี้เขาอุณหภูมิเช้าอะค่ะ
ดึกถึงเช้าต่ำกว่ายี่สิบแล้วเด้อ